คุณผู้ชมช่วงนี้ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
ถ้ายังจำกันได้วันที่หกเมษายนเนี่ย
นายธนทรไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนปทุมวัน
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้แทนจาก สิบสอง ประเทศเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย
เรื่องนี้รัฐบาลไทยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการออกมาชี้แจงเรื่องกฎกติกามารยาทกันหน่อยนะ
รวมถึงมีการพูดถึงประเด็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติด้วยนะคะ

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงข้อเสนอของฝ่ายการเมืองนะคะ
เรื่องทางออกของประเทศที่เหมาะสมว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องดูข้อกฎหมายแล้วก็ข้อบรรยัติของรัฐธรรมนูญนะว่าจะเป็นไปได้ยังไง
เพราะว่าตอนนี้ขั้นตอนการประกาศผลและการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมันยังไม่แล้วเสร็จ
ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เสนอเรื่องนี้ออกมาเนี่ยต้องการอะไร เป็นกระบวนการของเขา เพราะฉะนั้นหลายคนมีบางคนออกมาพูดเลยรัฐบาลแห่งชาติมันใช่
มันไปได้ยังไงยังไม่รู้เลยนะวันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่าไงล่ะกฎหมายเลือกตั้งเขาว่ายังไง ใช่ไหมรัฐบาลจะมาจากไหนอะไรต่างๆเขาขั้นตอนยังไม่จบเลย
นั้นก็ไปดูที่พูดวัตถุประสงค์เพื่อต้องการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครไม่ใช่ใครนึกอยากจะกำหนดกติกาขึ้นมาใหม่อะไรก็ได้มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ มันต้องดูกฎหมายนะทำความเข้าใจกับกฎหมายให้ดีนะครับ นี่เราก็ผ่านการเลือกตั้งมา สิบห้า วันแล้วนะคะ ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยเรื่องวิธีการคำนวณสส.
มีรายงานว่ากกตได้วิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อรูปแบบเดียวที่จะทำให้การจัดสรรสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยลงตัวตามตารางของกรท.
ก็จะจัดสรรได้ไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็เลยไม่สามารถดำเนินการจัดสรรให้กับพรรคการเมืองใดได้อีกตามที่กฎหมายกำหนด
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้แหละ คงมีความชัดเจน วันนี้แหละจะชัดเจนสักทีแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณชนได้นะคะ
ส่วนกรณีการยื่นเรื่องถอดถอนกกตค่ะนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นำรายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามร้อยเก้าสิบเก้า รายชื่อ ยื่นต่อปปชนะคะ เพื่อยื่นถอดถอนกกตทั้ง เจ็ด คน
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือว่าใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
จากปัญหาการจัดตั้งเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายเอกชัยหงกังวานนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็นำรายชื่อ สี่ร้อยสอง คน ไปยื่นต่อปปชเหมือนกัน
ให้ถอดถอนเจ็ดกกตโดยให้เหตุผลว่ากกตจัดการเลือกตั้งไม่มีประสิทธิภาพนะคะ
ด้านนายเรืองไกรเรืองไกรรีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
ก็ไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้พิจารณาส่งต่อไปยังสารปกครองและสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยให้การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นโมคะไปเลย
เพราะว่ากกตน่าจะทำผิดกฎหมายหลายกรณีด้วยกันค่ะ

ผู้แทนทางการทูตจากนานาชาติมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ควรขยายความให้ต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องในประเทศ
ดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่า
มันเป็นเรื่องที่ผิดหลักสากลทางการทูตที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของไทย
เลยจะมีการจัดหนังสือชี้แจง หรือว่าเชิญทูตต่างๆมาทำความเข้าใจเรื่องหลักการและเรื่องจรรยาบรรณที่พึงปฏิบัติด้วย
ของเราแล้วเราก็ไม่เคยและประเทศอื่นๆก็ไม่เคยไปทำเช่นนี้กับประเทศแต่ละประเทศถ้าอยากจะรับรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็อยู่อยู่นอกสน นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเป็นการติดตามเรื่องอย่างหนึ่ง นะไอ้การที่จะไปเก็บข้อมูลเนี่ยไม่ได้มานั่งฟังว่าทุกคำพูด

ไม่มีทางที่ประเทศไหนจะทำได้เลย
นี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ

และไม่มีทางที่เขาจะให้เกิดขึ้น
ก็ถือว่าเป็นจัญญบันในการปฏิบัติตัว
เดี๋ยวดูแล้วกันนะคะก็น่าจะมีการเรียกทูตมา
หรือว่าผู้แทนมาพูดคุยทำความเข้าใจกัน
ดูแล้วบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงต่อไปก็ยังเดาไม่ออกนะ